รศรีธรรมราชค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งขับกระบะมาจะไปส่งไก่
เขาบอกเป็นไก่เนื้ออายุสองเดือนเต็มคันรถเลยนะ
ขับกระบะมากับลูกน้องขับขับมาเสร็จก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละ
มีมอเตอร์ไซคันนึงเขาบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้ขี่ปาดหน้าเขา ครับ
มันทนไม่ได้ค่ะปาดหน้ากันแบบนี้มันต้องเจอกันหน่อย
แทงคอคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปฟันหน้าเขา
รุมตัวจับเอาไว้ได้ทั้งตัวคนขับกระบะแล้วก็ลูกน้องเลย

ใครทุกเท่งอะไรใครใครเป็นคนทุกเท่ง

เอ๊ะเป็นถือเพื่อนกันนี่ ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นเมียผมแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบ

ก็ถูกฟันถือไม้วิ่งไล่คน

ถูกฟันถูกแทงไปเรียบร้อย
แล้วสุดท้ายก็ไปจับตัวเอาไว้ได้ที่
อู่ซ่อมรถนะคะคนที่ก่อ
เหตุเนี่ยก็ถูกทำร้ายเหมือนกันบาดเจ็บเนื้อตัวมีแผลถลอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันนี้เอง

พิบูลนี่นี่นี่คือคนก่อเหตุคนขับ

ก็ถูกทำร้ายมีแผลถลอกเหมือนกันแต่ก็

อะนี่คือนายพี

รวิทย์ทองดีนะคะอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้ค่ะเจ็บปางตายนะฮะถูกมีดฟัน
เข้าที่คอเป็นแผลชะกันโดนแทง

ภัยนำส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์แล้วต้อง
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนคร

เป็นตายเท่ากัน ใกล้
ล้กันอะคุณผู้ชมอันนี้คือจังหวะที่
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลในที่เกิดเห
คุณผู้ชมจะเห็นกระบะคันหนึ่งที่มีกล่อง
พลาสติกอยู่ท้ายกระบะแบบตั้งเรียง

กระบะคันนั้นคือรถกระบะของผู้ก่อ
เหตุนะคะเขาบอกว่ามี
ก่พันเนื้ออายุสองเดือนเนี่ยอยู่ในก

อายุสี่สิบเจ็ดปีวิ่งหนีไปตามถนน
แต่ว่าถูกคุมตัวเอาไว้ได้ก็คือคนนี้แหละนะคะ
เขาใช้มีดก่อเหตุไปเขาบอก
ในที่เกิดเหตุมีมีดตกอยู่สองเล่มด้วย
ฟังเสียงทงชัยหน่อยไหมว่าทงชัย

งเขาทำไม

จะเข้าบ้าน เราเป็นคนขับ ครับ

กับลูกน้องครับ

ขี่กลับบ้านมาตามถนนนี่แหละแล้ว
ระหว่างทางนายทงชัยกับลูกน้องอีกสองคนน่ะขับ
กระบะส่งไก่ตามหลังมาแล้วแซง
ขึ้นหน้าในลักษณะปาดหน้า

สรุปทงชัยที่ขับกระบะไปปาดหน้า

ใจแซงปาดหน้าคืนแล้ว
ก็ตะโกนด่าเท่านั้นแหละค่ะทง

ข้างทางซึ่งจุดเกิดเหตุจริงจริงเป็น
หน้าบ้านของพีรวิทย์คนเจ็บแล้วนะ
พีรวิทย์ก็จอดรถพอดีเพราะถึงบ้านแต่

พร้อมลูกน้องอีกสองคนแล้วก็มีดอีกสอง
เล่มพีรวิทย์พยายามใช้ท่อนเหล็ก

หน้าขนาดนั้นจะสู้ยังไงได้

รถทุกไก่อะ ปาดหน้าแล้วก็ลงไป บอกให้พี่

เพราะถูกทำร้ายเหมือนการบาดเจ็บเนื้อตัวมีแผลถลอก

เขาที่ร้านยางรถอะจัดไว้ให้ ครับ ค่ะหนูก็รู้
นี่แหละครับทีนี้

ได้พูดคุยกับนายชัยนรงทอง
ดีอายุสามสิบสองปีคนนี้เป็น
ใครฮะเป็นรุ่นน้องของนาย

เขาเล่าให้ฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็
เห็นแหละก็รู้แหละว่าต่างฝ่ายต่างขับรถ
ปาดหน้ากันไปมานะครับและพอมาถึงจุด
กิดเหตุนายธงชัยคนขับรถกระบะ
ขับมาปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของ
นายพีรวิทย์พี่ชายของเขาก่อน
ที่นายทงชัยจะแกล้งทำ

พีรวิทย์เหมือนจะให้เข้ามาเจร

วักมีดในรถออกมาแล้วก็ไม่ไล่มา
ไล่ทำร้ายนายพีรวิทย์นะครับตอนนั้นตัวผมเอง
พยายามคว้าไม้วิ่งเข้าไปช่วยนี่ฮะ
ในคลิปที่เห็นตั้งแต่ต้นเนี่ยที่เขา
คว้าไม้ท่อนยาววิ่งจะเข้าไปช่วย
ทำให้อีกฝ่ายวิ่งหลบหนีเข้าไปใน
ป่าผมเนี่ยก็วิ่งตามไปแบบ
นี้คุณผมวิ่งตามสุดชีวิตเลย
ตามไปไม่ทันเหมือนกันนะฮะ
ต้นไม้แหละครับผมกล้าไปตุบ แต่ตอนนี้

ว่าตุ๊กเต้ง เกมปืด
ก็ทุกแต่งก้าวก็แล้ว ก้าวก็มุกมุกมุก

อันเลยแบบกลับมาต้นดอกเจ๊กันทีนี้

ความกับตำรวจสพร่อนพิบูรณ์แล้ว

ขอเถอะตำรวจขอให้ช่วยตามจับ
คนที่ร่วมก่อเหตุแล้วก็ให้ความเป็น
ทำกับลูกชายของเธอนะครับ

แล้วค่ะหม้อเย็บไม่ได้ค่ะ

ไม่ทราบว่า

ใจทำไรไม่ถูกเลยแม่เนี่ยแม่

ตอนที่เขาพา พาไอ้โบ้ที่ทำมันม่านแม่ตามมาเร็ว

ตาตำรวจก็ตามแม่คำหนึ่งว่า

ถึงก็ว่าคอยเล่กล้องวงจรปิดเอ้า

สามารถควบคุมตัวนายทงชัย
คนขับรถกระบะส่งไก่นะฮะ

การติดตามตัวนะครับเบื้องต้นแจ้งข้อหา

สาหัสนะครับส่วนข้อหาพยายามฆ่าก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานหากเข้าข่ายก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มนะฮะ